โปรดติดตามตอนต่อไป
ษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้
ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่วิสาหกิจชุมชนบ้านโพนสูง
หมู่สี่ตำบลหมื่นวัยอำเภอเมืองจังหวัด

มาพบกับคุณสุพรรณีแย้มศรีจันท
หนึ่งในเกษตรกรปลูกฝรั่งกิมจูของวิสาหกิจชุมชนบ้านโพนสูง
พื้นที่ตรงนี้หกไร่ค่ะ
มีทั้งหมด เก้าร้อย ต้นก็จะมีเสียบ้างไปตามฤดูกาลนะคะ
อากาศมันร้อนมันแรงเนี่ยค่ะ
ลูกออกทั้งปีค่ะเพราะว่าเราไม่ได้พ่นยาไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยค่ะ
เราใส่แค่ปุ๋ยปุ๋ยหมัก
คุณสุพรรณียังเล่าให้เกษตรทำเงินฟังอีกว่า
ชาวบ้านที่รวมกลุ่มกันปลูกฝรั่งกิมจูจะดูแลด้วยระบบน้ำหยดมันรดน้ำใช้เวลาว่างผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลสวน
ซึ่งการปลูกฝรั่งกิมจูจะดูแลยากในช่วงแรก
เมื่อออกผลผลิตแล้วก็จะหมั่นดูแลเรื่องโรคเชื้อราโดยต้องตัดแต่งกิ่งและตัดลูกที่มากเกินไปออกเพื่อจะเก็บลูกสวยๆไว้นั่นเองครับ
และทำการห่อถุงพลาสติกป้องกันแมลงวันทองมาเจาะผลอีกทั้งป้องกันแสงแดดทำให้ผิวฝรั่งสวยงามน่ารับประทานนั่นเองครับ
สำหรับฝรั่งกิมจูเมื่ออายุได้ประมาณหกเดือนก็เริ่มออกผลและสามารถเก็บผลผลิตขายได้ตลอดทั้งปีเลยล่ะครับ
ปัจจุบันนี้ทางกลุ่มสามารถเก็บฝรั่งกิมจูขายเฉ
ลี่ยสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม โดยถ้าขายปลีกจะขายในราคา สาม กิโลกรัม หนึ่งร้อย บาท
แต่ถ้าขายส่งจะขายในราคาสิบกิโลกรัมสองร้อยห้าสิบบาท
เฉลี่ยแล้วสร้างรายได้จากการขายเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาททำให้มีรายได้เข้ากลุ่มทุกสัปดาห์และมีเงินปันผลให้กับสมาชิกในกลุ่มได้นำไปใช้จ่ายในครอบครัวอย่างต่อเนื่องอีกด้วย
ว้าวที่แห่งนี้จะกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ